คุณผู้ชมผู้ชายคนนี้ค่ะมาจากเมืองกรสินเมืองน้ำดำ
แต่มาเจอคนใจดำที่จังหวัดร้อยเอ็ดไม่ได้พูดเองค่ะ
เจ้าตัวเล่าให้ฟังบอกว่าขับรถมาจากกาลสินจะไปที่ขอนแก่น รถเสียที่ร้อยเอ็ด
หน้าปั๊มแก๊สปรากฏว่าตะโกนให้เด็กปั๊มเนี่ยช่วยไม่มีใครช่วยเลยค่ะ
เขาบอกว่าทำไมคนไทยด้วยกันแล้วใจดำสุดท้ายด่ากราดด่าไม่พอมานั่งร้องไห้ที่รถตัวเอง
ตำรวจต้องเข้าเกลี้ยกล่อมแบบนี้นะคะ เราโตมาจะใส่นี่
เนี่ยค่ะคุณผู้ชม ร้องไห้เป็นเรื่องเป็นราวนะคะปล่อยโฮใช้คำนี้เลยนะคะ
มีปัญหาชีวิตอะไร แค่รถเสียไม่มีคนช่วย อืมไม่
นั่นแหละค่ะเขารู้สึกน้อยใจไงน้อยใจ
ตำรวจสพเมืองร้อยเอ็ดนะคะสุดท้ายแล้วต้องเดินทางมาตรวจสอบนะคะ
ตรงนี้ก็คือบริเวณหน้าปั๊มแก๊สข้าวเจดีมงคลบัวตำบลเหนือเมือง
อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะผู้ชายคนนี้อายุสักประมาณ สามสิบถึงสามสิบห้า ปีได้ไหม
นั่งร้องไห้แบบนี้นะคะตำรวจก็บอกใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว
อย่าเพิ่งร้องไห้ขอดูบัตรประจำตัวประชาชนหน่อย
ใบขับขี่ด้วยเจ้าตัวก็ยื่นให้ดูไม่ได้ขัดขืนอะไรนะคะ
ทีนี้ไปสอบถามผู้ชายคนนี้
สาเหตุที่มาที่ไปที่นั่งร้องไห้บอกว่า
คือผมเนี่ยมาจากอำเภอดอนจานจังหวัดกาลสิน
กำลังจะกลับบ้านที่ภูเวียงจังหวัดขอนแก่น
ระหว่างทางเครื่องยนต์เกิดดับขัดข้อง
เขาก็เลยเดินไปขอความช่วยเหลือจากพนักงานปั๊มแก๊ส

ตอนนั้นก็บอกว่ารู้สึกโกรธมาก
เผลอตะโกนด่าพนักงานไปด้วยถ้อยคำรุนแรง
จากนั้นก็กลับมานั่งร้องไห้ที่รถ
เพราะน้อยใจตั้งคำถามในใจ
คนไทยด้วยกันทำไมไม่มีน้ำใจ
ถามไปถามมาอ๋อเพิ่งกลับมาจากงานเลี้ยง

แล้วรอให้ส่างเมาก่อนแล้วเดี๋ยวว่ากันนะคะ
จากนั้นตำรวจกู้ภัยและผู้สื่อข่าวก็ช่วยกันค่ะ
เข็นรถเพื่อกระตุกเครื่องยนต์ให้มันติดไง
สองรอบด้วยกันสุดท้ายสตาร์ทติดค่ะ

ผู้ชายคนนี้ก็ไปต่อไม่รอแล้วนะ